เรื่องนี้ต้องดูให้ดีเลยคุณผู้ชมรออยู่แล้วนะครับว่า
จะเป็นผู้โชคดีหรือไม่ที่จะได้รับมอไซคันงามไป
ติดตามเลยวันนี้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีไปกันที่สตูดิโอแจกโชคกันเลยครับ
คุณเห็นกล่องนี้ไหม กล่องนี้จะทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐี และอาจทำให้คุณได้ขับมอเตอร์ไซค์สุดเท่
เพียงนำฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงและเครื่องดื่มคันโซคูณสองส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนหน้าร้าน ซี เจ มอ หรือทางไปรษณีย์ก็ได้อย่ารอช้าเพราะผู้โชคดี
ต่อไปอาจเป็นคุณ ว้าว โอ้โห อย่าเพิ่งตกใจนะที่เราอู้อ้าโอ้โหกันเนี่ยก็เพราะว่ากิจกรรม บาวแดงช่วยคนไทย
ยืนอยู่เคียงข้างพี่น้องชาวไทยยืนราคาสิบบาทเท่าเดิม
ช่วยให้พี่น้องเนี่ยได้จ่ายในราคาสบายๆอยู่เคียงข้างกันไปแบบนี้จ้า ครับ
และเรียกว่าการแจกของเขาเนี่ยนะครับ แจกมอไซค์ตั้งร้อยคันอะ ค่ะ เอ
รวมไปถึงแจกล้านถึงสามครั้งรวมมูลค่าสามล้านเลยนะ
สุดยอดเลยค่ะคุณขาแจกกันแบบนี้แล้วเอ๊ะรถมอเตอร์ไซค์ก็สวยด้วยนะใครอยากได้อยากได้ไหมคะ อยากได้ไหมคะอยากได้ถ้าอย่างนั้นไปดูกติกากันเลยค่ะ อยากได้ อยากได้ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่า
วิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียน
ยนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตาม
ที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการ
อยู่แล้วกับผู้โชคดีท่านต่อไป

อาบ งั้นคุณคนดวงดีอย่างนี้ไปมอบโชคให้กับผู้โชคดีรอบนี้เลยครับไปโกย
ค่อยโกย เลยแม่ จัดมาพี่ขออนุญาตนะคะ อัน เชิญเลยคุณ แม่
เชิญเลยคุณแม่
ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับย้ำ

จับจริงแจกจริงนะครับ ใช่แล้ว

จะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะไม่

สามารถติดตามรายการตลอดข่าวได้ทุกวัน
โดยเฉพาะเวลา เก้าโมงครึ่งคุณจะมาลุ้นแน่นอนว่าจะได้เป็นผู้โชคดีหรือไม่
และที่สำคัญจะต้องทำให้ถูกกติกาด้วย
นั่นคือการเขียนบีบแล้วก็ส่งมานะคะ
ไม่ว่าจะส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนที่ร้าน ซี เจ มอร์
ร้านถูกดีมีมาตรฐานหรือร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ
หรือว่าจะส่งมาได้ที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ก็ได้นะคะ

ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมนะคะส่งกันมาเยอะค่ะ
และไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวกันต่อเลย